อย่ามาเนียนกับป้าพยุงเชียวนะ
โทรศัพท์มาแล้วก็มาอ้างตัวว่าเป็นญาติ
พี่ลงไงเนี่ยพี่ลงเอง
ขอยืมตังค์สี่หมื่นพี่ยุงไม่หลงกลหรอก
ค่ะ อืม
คะ อ๋อพี่ลงพี่ลงพี่ตุ๊กไง
ค่ะค่ะค่ะค่ะมีอะไรคะ
ก็พอดีออกมาเอาของ
แอปธนาคารมันโอนออกไม่ได้

เลยว่าจะรบกวนยืมเงินจ่ายค่าของเขาก่อนได้ไหม

สี่หมื่น โอ้ เดี๋ยวพี่จัดการโอนคืนให้ไม่เกินบ่ายสาม ว่าไง
บันทึกเสียงไว้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวไปแจ้งความนะคะ

ค่ะ ไม่ต้องโทรมาอีกนะคะ

ไอ้ มึงนั่นแหละ

เอ้า เมื่อกี้ยังคุยกับพี่ ลงดีๆอยู่เลย เออ จ้า

ป้าพยุง ป้า เออ

แต่หลังจากนั้นปุ๊บโอ้โหสีหน้าคนละอย่างกันเลยนะ
สุดท้ายแล้วก็มีเสียงหัวเราะปิดท้ายของคนที่อัดคลิปเอาไว้
เห็นไหมจะมาอ้างว่าเป็นพี่รง
หลอกป้าพยุงไม่ได้ค่ะป้าพยุงไม่หลงเชื่อ
เนี่ยจับโป๊ะได้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ไอ้คลิปที่ไม่เซ็นเซอร์เดี๋ยวส่งไลน์ส่วนตัวหน่อยนะอยากฟัง

คือตอนที่ป้าพยุงเนี่ยป้าพยุงเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าของเต็นต์รถที่กำแพงเพชรเนี่ย
แหมมาอ้างตัวว่าเป็นญาติชื่อพี่รงพี่ลงพี่ตุ๊ไงจำได้เปล่า
แอปมันโอนออกไม่ได้ขอยืมตังค์สี่หมื่นได้ไหมอะ
นี่รู้ไหมมิจฉาชีพโทรมาหา
โทรมาหาป้าพยุงตั้งแต่ยี่สิบกรกฎานะคะ
แล้วมีการบอกด้วยนะไอ้เบอร์ที่มันไม่เหมือนเดิม
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ลงเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเนี่ย

ตอนนั้นเนี่ยทางป้าพยุงก็คิดว่าเป็นญาติจริง
เพราะว่าจังหวะการพูดท่วงทำนองคล้ายพี่รงมาก

เชื่อไหมป้าพยุงถามไปทำไมเสียงแปลกเหมือนไม่สบายเลย
ไอ้ฝั่งคอร์เซ็นเตอร์มันก็ไหวพลิบมันก็บอกว่าไงรู้ไหม
เพิ่งไปผ่าตัดต่อมทอมซินอักเสบมา

เสียงมันก็เลยแปลกจนวันรุ่งขึ้นค่ะ
รอบแรกโทรมา ยี่สิบ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด โทรมาอีกรอบหนึ่ง
พี่ลงตัวปลอมโทรมาอีกขอยืมตังค์สี่หมื่นไปจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์ที่อยุธยาค่ะ
แต่คราวนี้นะแหมป้าพยุงไม่หลงเชื่อแล้วนะ
เพราะว่าก่อนที่จะโทรมารอบสองเนี่ย
ตัวป้าพยุงโทรไปเช็คลูกสาวพี่รงตัวจริงมาแล้วว่า
นี่เปลี่ยนเบอร์เหรอเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่า

พอรู้ว่าไม่ได้เปลี่ยนเบอร์
ไม่ได้ไปผ่าตัดต่อมทอมซิงก็เลยรู้ไง

นี่มีคนที่คนรู้จักพี่ลงนะ

ไอ้มุกพี่ลงเนี่ยนะ ใช่ใช่
ทีนี้รอบนี้พอโทรมาก็เลยไหวตัวทัน
เอามือถืออัดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ไม่หลงเชื่อ

พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตเอง

ก็โปรดจงรู้ไว้พี่เบิร์ตจริง